ตอนนี้ เริ่มมาได้สักประมาณ ประมาณสักยี่สิบนาทีได้อะ อืมอืม มาจากเขา
นู่นนะนะ อืม มาจากเขานู่นเลย
แต่ว่ามันก็ ยังไม่ข้ามถนนมาหรอกแต่ อืม
แต่ถ้ามันข้ามมามันข้ามไวมากเลยนะ อืม

ประมาณนี้อั๊ะ

เอวเลยเหรอ ใช่ประมาณนี้ครับแปดสิบเซนถึงร้อยยี่ ผมว่าลึกผมว่าช่วย
มันมีทางมันมีทางอยู่
เพจเป็นไง
ครับปกติอยู่แล้ว
สุดท้ายสุดท้าย

ท่วมขนาดนี้ ไม่เคยมา

เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายและเมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
โอ้ตายแล้ว
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
ตรงเนี้ยแค่ฝนตก ก็ต้องแวะ แวะไปก่อน
เลี้ยวได้ไหมเนี่ย
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
แต่ว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า
เมื่อเวลาอันดับสุดท้ายจะมีเวลาอันดับสุดท้ายมากกว่า